เพราะว่าหลายคนเองเขาก็เขาก็ติดใจอยู่
มีพักที่สนับสนุนให้เป็นนายก

มันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ระหว่างพักกับนายกหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ
แต่มันผลักดันไปไม่ได้ครับมันไปไม่ถึงครับ
แล้วตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นคันดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติ

ผมจะให้ฟังท่านพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านเป็นนายกรรมตรีของทุกพักของทุกคนที่มารวมกันเป็น

แต่ละพักร่วมแต่ละพักก็มีนโยบายส่วนตัว
ถูกต้องซึ่งแต่ละคนก็ต้องผลักดันของตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นภาระหน้าที่ของนายก เป็นหน้าที่ของความรับผิดชอบของพรรคนั้นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่เกี่ยวกับพักผม

เรายืนยันมั่นใจว่า ในส่วนของเรานโยบายทุกอย่าง
เราจะผลักดันให้เป็นรูปธรรมของจริงขึ้นมาทั้งหมดนะครับ
โดยการทำงานของ ของพักเองผู้บริหารพรรค
และการทำงานของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรของพรรค
ที่จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน
เราจะไม่ใช่แค่พูดไปอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าทั้งหมดมันก็คือตัวตนของพวกผมที่ทำงานการเมืองกันมา
เราไม่เคย โกหกประชาชนพูดง่าย

โดยเฉพาะผมเนี่ยผมทำงานให้กับชาติบ้านเมืองไม่เคย ไม่เคยมีประโยชน์ส่วนตัวนะครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราพูดไว้เราต้องทำนะ
อันนี้มันเป็นแนวทางของของภาคของเรา
แต่ซึ่งผมจะเรียนให้คุณภาคภูมิกับพี่น้องประชาชนครับว่า ครับ
การที่จะทำงานอะไรสักอย่างมันต้องมีทีมงานนะครับ
ทีมงานต้องเป็นทีมงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
สำหรับพรรคอื่นผมไม่ทราบแต่ผมมั่นใจและยืนยันว่า
การที่ท่านพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ
และจะทำงานร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ทุกอย่างที่พักรวมไทยสร้างชาติพูดไว้เราจะผลักดันให้เป็นของจริงทั้งหมด
คืออดีตที่ผ่านมาจะเป็นคันดิเดตนายกของพักไหนผลักดันได้ไม่ได้

แต่ถ้ากับรวมไทยสร้างชาติยืนยันว่าจะผลักดันให้ได้
แน่นอนครับผมเนี่ยจะทำเอง ทุกเรื่องที่ผมพูดไว้
แต่มันก็มีคำถามอีกว่าถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อ

แล้วหลังจากสองปีเขาไม่ได้ห้ามเป็นอย่างอื่นเนี่ย

เขาไม่ได้ห้ามให้เป็นกุญสือนายกคนใหม่นี่
และที่สำคัญคือท่านพลเอกประยุทธ์เป็นคนดี
เราไม่ต้องการให้คนดีทำงานการเมืองเหรอ
และความดีในทางการเมืองของท่านในการทำงานของท่าน
ท่านสามารถที่จะสามารถช่วยสร้างคนใหม่ ในทางการเมืองได้
ไม่ว่าจะกี่ปีผมคิดว่า คุณค่าของความเป็นพลเอกประยุทธ์
ไม่ได้อยู่แค่ว่าเป็นนายกได้กี่ปี
แต่คุณค่าของความเป็นพลเอกประยุทธ์คือความเป็นตัวตนของท่าน
และความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีของท่านที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมือง
และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักการเมืองทั้ง
ที่ท่านไม่ได้เป็นนักการเมืองท่านเป็นนายทหารมาตลอด
แต่ท่านต้องมาทำงานให้กับชาติบ้านเมือง
ท่านได้ทำตัวอย่างที่ดีหลายอย่างให้กับคนที่จะมาทำงานการเมือง

ช่วงแปดปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะ

ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์
ในขณะที่ลองไปดูเปรียบเทียบในอดีตสิครับ
กี่ปีผ่านมาสามารถพัฒนาประเทศไปได้เท่าท่านไหม
หลายเรื่องเหล่านี้นะครับผมคิดว่า

ตัดสินที่ว่าความเป็นตัวตนของท่านอยู่ได้ตลอดกับชีวิตของท่าน ท่าน
ประเด็นคือว่าท่านจะสามารถมีเรี่ยวแรง
ช่วยผลักดันการเมืองให้เดินหน้าได้กี่ปีต่างหาก
ไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านเป็นได้กี่ปีนะครับ
แม้แต่ทุกคนนะครับถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
ไม่ต้องมีตำแหน่งไม่ต้องมีฐานะก็ทำงานได้
คนเราไม่ได้ไปติดยึดอยู่ที่ว่าต้องเป็นนายกกี่ปี
ผมคิดว่า คุณภาพของคนความมุ่งมั่นตั้งใจของคนนะครับ
ความที่แบบว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของคนเนี่ย
ตรงนั้นสำคัญกว่าว่าจะอยู่ได้กี่ปีนะครับ
ไม่แต่ในแง่หลักการนะคุณวิรพันธ์
คนก็ต้องมีคำถามในใจนั่นแหละว่า
ถ้าเราเลือกพลเอกประยุทธ์แล้วเป็นนายกได้สองปี
แล้วเราจะยังไงต่อเราจะมีมีใครมารับช่วงต่อคือ
ก็ต้องมาพิจารณาประเด็นนั้นคนละประเด็นผมกำลังจะพูดว่า ครับ
ความเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ได้จบไปแค่สองปีกับความเป็นนายก
เงื่อนไขของความเป็นนายกไม่ได้แปลว่าห้ามยุ่งการเมืองห้ามเกี่ยวข้องการเมืองห้ามทำงานการเมือง
ตรงนั้นไม่ได้ติดเป็นปัญหาในการทำงานการเมืองของท่านพลเอกประยุทธ์กับพักรวมไทยสร้างชาติ
แต่ว่าประเด็นที่คุณภาคภูมิถามอันนั้นก็เป็นประเด็นซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรค
กำลังจะต้องประชุมกันให้จบก่อนที่จะมีการสมัคร
แล้วก็จะต้องยื่นบัญชีรายชื่อของแคนดิเดตนายกต่อไป
ก็คือช่วงวันที่สี่ถึงเจ็ดเมษายน ที่จะต้องยื่นปฏิริษีพร้อมกับชื่อแคนดิเดตนายก ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นรวมไทยสร้างชาติอาจจะไม่อาจจะไม่ได้ส่งชื่อแคนดิเดตนายก
คือพลเอกประยุทธ์คนเดียวก็ได้ อาจจะคนเดียวก็ได้
หรืออาจจะสองคนก็ได้สามคนก็ได้เรายังไม่ได้ประชุมสรุปตรงนี้
นี่แหละพอบอกอาจจะคนเดียวก็ได้ผมก็เลยต้องย้อน

ท่านถ้ากับว่าโมเดลของพักรวมไทยสร้างชาติสมมุติถ้าเป็นคนเดียวนะ
ถ้าเกิดเป็นพลเอกประยุทธ์ชื่อเดียวเลยส่งคันดิเดตนายกเนี่ย
และถ้าได้เป็นนายกโมเดลก็คือพอเป็นครบสองปีแล้ว
พลเอกประยุทธ์ยังอยู่แต่จะเป็นตำแหน่งไหนก็ว่ากันไป
ใช่ไม่มีปัญหาผมไม่ได้ติดยึดท่านตัวเองก็ไม่ได้ติดยึด
ถึง เวลานั้น ถึงเวลานั้น แต่ก็ต้อง ไปโหวตก็ต้องไปโหวตกันใหม่ในรัฐสภา
ก็สมมุติเรามีพักร่วม ผมในความเห็นส่วนตัวผมนะ
เรามีพักร่วมแล้วมันมีปัญหาอย่างนั้น
ถูกไหมครับมันก็มีคนอื่นเหมาะสมในพักร่วมก็
เราก็ให้เขาเป็นได้นี่ครับทำไมเราต้องเป็นติดยึดอยู่คนเดียวอะ
ทำงานด้วยกันมันก็ต้องแบ่งปันกันช่วยกันทำขอให้ทำงานเพื่อบ้านเมือง

เอาอย่างนั้นเลยนะครับทำไมอะก็
เอาแฟนคลับบิ๊กตู่เขาอาจจะเอาอยู่แค่สองปีแล้วไปไหน

อยู่เบื้องหลัง เป็นรัฐมนตรีอะไร ไม่ท่านก็ยัง
ว่าไปเป็น ให้ท่านเป็นได้ทุกอย่างที่ท่านอยากเป็นยกเว้นนายก
แต่ไม่ได้ให้แบบพอไม่เป็นนายกแล้วเลิกทำงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านพลเอกประยุทธ์ เพราะฉะนั้น
นี่คือสิ่งที่รวมไทยสร้างชาติกำลังจะบอกกับประชาชนในช่วงของ
การหาเสียงเลือกตั้งว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้

แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยวันยื่นบัญชีรายชื่อ
การเมืองมันต้องใจกว้างครับอย่าใจแคบ

แบบไหนอะไรอย่างเงื่อนไขในการทำงานอะไรต่าง

อย่างเดียวที่ท่านพูดขอให้ทำงาน

ขอให้พักมีความสามัคคีปองดองกัน

แคนดิเดตนายกของเราจะอยู่ได้แค่สองปีไม่ต้องวาง

ถึงเวลาจะคุยกันก็คุย

แต่เมื่อมีคำถามผมก็ตอบได้แบบนี้

พอเข้าไปเป็นรัฐบาลไปเป็นนายก

ให้นายกผมยืนยันรวมไทยสร้างชาติ

ยืนยันตรงนี้เลยผมยืนยันได้เลยไม่มี

พลเอกประยุทธ์เข้าไปเป็นนายกก็เป็นได้แค่นั้น

แต่หลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไปว่ากันอีกที

ในตำแหน่งนายก แค่แปดปี ในตำแหน่งนายก

ที่เป็นนายกต่อท่านจะต้องทำงานเต็มที่
และรวมไทยสร้างชาติจะไม่มีการ

ไทยสร้างชาติไม่มีนโยบายที่จะมาแก้
รัฐมนูลเพื่อขยายโอกาสให้ใคร

ไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยว

พักอื่นเขาจะทำอะไรผมไปยุ่งเขาได้ยังไง

ไม่มีคนอื่นเข้ามาแก้ให้คนอื่นหรอก

และไม่มีวันจะเริ่มจากพรรคอื่นเพราะไม่มีพรรคไหนจะมาแก้กฎหมาย
สำคัญแบบนี้เพื่อประโยชน์ของคนอื่นหรอกครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี